รู้ชื่อของผู้เสียชีวิตแล้วก็พอรู้ที่มาที่ไปของเหตุการณ์แล้วค่ะ
สภาพศพก็คือถูกฆ่าลักษณะค่อนข้างจะโหดเยี่ยม

จับใส่กระสอบแล้วก็ไปโยนทิ้งไว้ข้างทางนะคะ
เป็นศพของผู้ชายนะคะอยู่ที่กลางทุ่งนาเลยเป็นพื้นที่โล่งเลยค่ะ
ในพื้นที่หมู่สองตำบลวังบ่ออำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
พบศพแปดโมงเช้าเมื่อวานคาดว่าถูกฆาตกรรมจากที่อื่น
เอาศพยัดใส่กระสอบไปทิ้งเอาไว้ตรงนี้
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังกันนะคะ
เพื่อตรวจสอบหาเบาะแสว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
ก็ต้องมีผู้ก่อเหตุว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตคือใครนะคะ
เมื่อช่วงเช้าค่ะตำรวจสพนบัว
รวมทั้งชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครสวรรค์
เพราะว่าเบื้องต้นทราบชื่อของผู้เสียชีวิตแล้วค่ะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายคำนึงเจริญรัฐอายุสี่สิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ได้รับข้อมูลจากพี่สาวของผู้เสียชีวิต
พี่สาวยืนยันว่านี่คือนายคำนึงจริง
ก็เลยให้ตำรวจชุดสืบสวนภาคหกลงพื้นที่
หาเบาะแสเพิ่มเติมที่บ้านภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ

เมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
นายคำนึงขี่รถจักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน
เห็นภรรยานั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
นายคำนึงไม่พอใจ ไปต่อยใส่เพื่อนผู้ชายที่นั่งดื่มเหล้าอยู่กับภรรยา
ผู้ชายที่ถูกต่อยไปตามเพื่อนมาสี่คน
รุมทำร้ายนายคำนึงค่ะ แล้วก็มัดมือมัดเท้า
เอาผ้าขาวม้ารัดคอแล้วจับยัดใส่กระสอบ โอ้โห
ผู้ก่อเหตุทั้งหมดเอาร่างของนายคำนึงเนี่ย
ขึ้นรถ ก็คือมีทั้งรถเก๋งมีทั้งรถกระบะเนี่ยนะคะ
นำร่างของนายคำนึงไปทิ้งเอาไว้ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุหกสิบกิโลค่ะ ซึ่งก็สอดคล้องกับข้อมูลของตัว ครับ
นายคำนึงผู้เสียชีวิตว่าเป็นคนขี่หึงเป็นคนอารมณ์ร้อน
เคยมีคดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือก่อนเสียชีวิตเนี่ย
คำนึงมาอยู่กับลูกเมียได้เจ็ดเดือนหลังจากออกจากเรือนจำมาค่ะ
สืบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะก็เลยลงพื้นที่ไปที่ตำบลเพชรละคร
อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ไปเรียกภรรยาของผู้เสียชีวิตมาคุยด้วยนะคะ
นางไพรินแฟนไทยสงฆ์อายุยี่สิบแปดปีแล้วก็มีลูกสาวสองคนค่ะ
ก็ต้องมาคุยที่สพนบัวจังหวัดนครสวรรค์
เพื่อสอบถามล่ะค่ะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
มีความเกี่ยวข้องกับคดีอะไรยังไงบ้าง คือภรรยากับผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีลูกด้วยกันสองคนนะคะ ภรรยาของนายคำนึงเนี่ย
รู้จักเพื่อนผู้ชายที่มาดื่มเหล้าด้วย ตอนที่นายคำนึงติดคุกอยู่ค่ะ
ส่วนคนที่มาร่วมก่อเหตุเนี่ยก็มีสักประมาณห้าคนได้
จากการสืบสวนสอบสวนเบื้องต้นปมเหตุก็คือเรื่องของความหึงหวง
นี่นะคะตามแผนผังนี้เลยนะคะก็คือนายคำนึงเนี่ย
เห็นภรรยาดื่มเหล้าอยู่กับผู้ชายก็เลยไปต่อยเขา
เขาพาพวกมามารุมทำร้ายนายคำนึงแล้วก็เอาร่างไปทิ้งเอาไว้ที่นครสวรรค์ที่ข้างทาง
ก็คือจุดที่พบศพนั่นแหละค่ะตำรวจบอกว่ามันมีหลักฐานสำคัญนะคะ
คือกุญแจรถจักรยานยนต์ ไปเจอในจุดที่พบศพ
ตำรวจลองเอาไปไขดูค่ะไปไขรถจักรยานยนต์ที่บ้านผู้ต้องสงสัยคนนึง
ไขได้ นี่ไงไขได้ ครับมันก็เลยเชื่อมโยงกันแบบนี้ล่ะค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เตรียมที่จะออกหมายจับแล้วนะคะ พันตำรวจเอกเอกชัยพัฒนาดี
ผู้กำกับสพนบัวบอกว่าคดีนี้ไม่ยากมันเป็นเรื่องของความหึงหวง
ประเด็นอื่นตัดไปได้เลยค่ะเนื่องจากว่าตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
เป็นผู้หญิงที่มีคนมาชอบเยอะ รวมถึงแฟนเก่าด้วย ครับ
คนร้ายก็น่าจะเป็นคนที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตรู้จักดีนี่แหละ
แต่ว่าทางภรรยายังให้การที่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์
มันข้อมูลไม่พอที่จะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับอะค่ะ อ่า
ตำรวจก็เลยต้องไปหาหลักฐานอื่นคือหลักฐานมันต้องแน่น
ถึงจะไปขออนุมัติศาลออกหมายจับได้นะคะตอนนี้รู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครกี่คน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตให้สัมภาษณ์สั้นหลังจากไปให้การกับตำรวจบอกว่าไม่รู้
นี่คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะคนที่นั่งหันหลังอยู่
ให้สัมภาษณ์สั้นแค่ว่า ไม่รู้ว่ามีใครมารับแฟนไปทำอะไรที่ไหนยังไง
ไม่เห็นเหตุการณ์อะไรทั้งนั้น ครับ
ช่วย แต่เด็กวัยรุ่นวันที่มาที่เนี่ยเขาเป็น
แล้วหนูไม่ทราบว่าน้องเขาจะเห็นหรือเปล่า แต่หนูก็ต้องอยากให้แม่ไปถามว่าน้องน้องผู้ชายคนที่ไปส่งหรือว่าอะไรเงี้ยเขาไปส่งที่ไหน แล้วเขาเห็นอะไรไหมอะไรเงี้ยเพราะหนูไม่รู้เหตุการณ์ว่าเขามารับแฟนหนูไปหนูไม่รู้ว่า
น้องน้องชายเขาไปส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาไปส่งที่ไหนแล้วเขาเห็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ไปที่บ้านทรัพย์ตะเคียนทองหมู่หกหมู่เก้านะครับ
ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่นะครับนี่เป็นบ้านของภรรยาผู้เสียชีวิตนะครับ
คือทางผู้ตายเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยหลายปีแล้วนะครับ
แล้วก็มีลูกสาวกันหนึ่งคนนะฮะเป็นบ้านไม้สองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้นะครับถูกล็อกด้วยกุญแจบ้าน
ไม่มีใครอยู่บ้านวันนี้นะครับแต่ก็มีบ้านอยู่หลายหลังนะฮะ
ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ สอบถามชาวบ้านนะครับ
ชาวบ้านเนี่ย ได้เจอกับคุณป้าคนนึงบอกว่า
ได้เจอกับผู้ตายล่าสุดคือสิบเก้าธันวาคมสักสองสามทุ่ม
ผู้ตายนั่งกินข้าวที่บ้านเพื่อนบ้านอีกหลังนึงซึ่งก็ได้ไปคุยด้วย
ก็คุยกันตามปกติพออ่าพอช่วงสายของวันที่ยี่สิบ
ก็มารู้ข่าวว่าผู้ตายถูกมัดมือมัดเท้ายัดใส่กระสอบ
แล้วทิ้งศพเอาไว้ที่อำเภอหนองบัวที่จังหวัดนครสวรรค์
ตอนนั้นรู้ข่าวก็ตกใจมากเพราะว่าเมื่อคืนยังคุยกันอยู่เลยนะ
อีกวันหนึ่งเอ้าตายแล้วนะครับโดยปกติแล้วเขามีนิสัยที่รักครอบครัว
รักลูกรักเมียมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
สาเหตุ ว่าผู้ตายมีเรื่องทะเลาะอะไรกับใครเนี่ย
ทางเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
วิ่งอยู่แต่ป้าก็ไม่ได้สนใจออกมาดูนะ ป้าก็นอนเลย พอทราบข่าวนี้รู้สึกยังไงบ้าง ก็ โอ้เสียใจอยู่รู้โตนผู้ผู้ตาย คือฮักฮักเมียฮักลูกดีอยู่แล้วก็ทำมาหากินดีอยู่ แต่ว่าเรื่องภายในครอบครัวเขาป้าบ่รู้ วันนี้ตำรวจลงพื้นที่ในส่วนของอำเภอหนองไผ่นะครับ
บ้านจุดเกิดเหตุนะครับแล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ได้เป็นหลักฐานด้วยนะครับจะไปรอดูนะครับ
เพื่อจะดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะครับ
แล้วก็ยึดรถเก๋งหมายเลขทะเบียนสองกไก่ทถุง หนึ่งหนึ่ง
กรุงเทพมหานครได้ด้วยนะครับคาดว่าเป็นคันที่ไปรับผู้ตาย
คันนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ คาดว่าไปรับผู้ตายนะครับ
แต่ต้องตรวจสอบให้ชัดก่อนนะครับว่าผู้ตายถูกอุ้มขึ้นรถก่อนถูกฆ่า
หรือถูกฆ่าแล้วเอาศพขึ้นรถนะครับรถคันนี้ก็ อายัดเอาไว้เป็นรถของกลางแล้วนะครับ
แล้วทีมข่าวของเราเดินทางไปที่บ้านของนายคำนึงผู้ตายที่ตำบลหนองบัวบาน
อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ญาติก็เตรียมพื้นที่กันนะฮะ
เพราะว่าศพจะถูกส่งมาถึงพรุ่งนี้นะครับจะตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านนะครับ
แม่อายุเจ็ดสิบแปดแล้วนะฮะแม่ของนายคำนึงนะครับ
บอกว่าลูกชายเนี่ยไปทำงานกรุงเทพได้ เจ็ดแปด ปีแล้ว
ก็ไปแต่งงานกับภรรยาแล้วก็มีลูกสาวคนนึง
ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดหนักก็กลับไปที่บ้านภรรยาที่เพชรบูรณ์นะ
แบ่งเวลามาหาแม่บ้าง รู้ข่าวว่าลูกถูกฆ่าเนี่ย
เสียใจมากนะครับ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะ
เชื่อว่าลูกเธอเนี่ยไม่เคยมีเรื่องมีปัญหาอะไรกับใครนะครับ
วิงวอนให้ขอให้เห็นเด้อจับตัว
พี่ก็เลยว่าอ้าว แล้วนั่งอยู่ด้วยกันตั้งหลายคน
ทำไมปล่อยให้

เขาก็บอกว่าเขามีแต่ผู้หญิงเขามาอุ้มพี่หนึ่งไปเลย
คนที่มาอุ้มน่ะมาห้าคน มาห้าคนมาอุ้มอุ้มขึ้นรถไปเลย
แต่เขาก็บอกว่าเมียเขาก็แจ้งตำรวจอยู่
แม่ยายก็แจ้งตำรวจอยู่แต่ก็ไปเขาก็บอกอยู่นะว่าตอนเช้าวันนั้น
ก็ไปตามที่บ้านเอตจวบอะคนชื่อจวบตามหมู่บ้าน
ก็ไม่เห็นเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้แต่ก็มาเจอศพตอนแปดโมงเช้า
แล้วก็มีข่าวขึ้นมาพี่ก็ทราบแค่นี้
เขาพูดมาเราก็ต้องฟังไว้คือเราไม่รู้จริง
เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เชื่อเขา
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะเชื่อเขาทุกอย่างคือเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ในความคิดของพี่นะ คนนั่งผิงไฟด้วยกันห้าหกคนแล้วทำไมให้เขามาอุ้มไปได้
พี่สาวของผู้ตายก็บอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยมีน้องชายของภรรยาในคำนึงเนี่ย
โทรมาบอกมาเล่าบอกว่าน้องชายถูกอุ้มเนี่ยเพราะทะเลาะกันในวงเล่า ค่ะ
คนในวงต้องช่วยกันห้ามและแยกแล้วก็ต่างคนต่างกลับบ้าน
ประมาณว่าก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเอาเป็นว่าเรื่องนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้นะ ยังจับคนร้ายไม่ได้นะครับ ใช่ค่ะ